มีวงเล่าวงหนึ่งอยู่ที่ร้านสเต็กนะครับแถวสมุทรปราการเสียงดังมากชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจไป สายตรวจเขาก็มาดูให้นะฮะปรากฏว่าถูกไล่ถูกอ้างเบ่งสารพัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับอืม ค่ะ
อย่าแตะต้องตัวผมอย่าแตะ
อย่าแตะต้องตัวผม ถอยออกไป ออกไป ถอยออกไป ออกไป ถอยไปพี่ถอยไป ออกไปถอยไปผมไม่อยากใช้ความรุนแรง
นี่เป็นหลักฐานที่ บันทึกไว้ในกล้องติดหมวกของตำรวจสายตรวจนะฮะมานายเดียวนะครับ
เจอวงเล่าวงนี้อยู่ในบ้านที่เป็นร้านสเต็กด้วยนะฮะ ไล่ให้ออกไปผลักอกก็มี
บอกนี่ร้อยเวรยังไม่กล้าเข้าบ้านเขาเลยนะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
สำหรับกล้องติดหมวกของตำรวจนะครับ คือตำรวจที่ไปตรวจสอบหลังจากมีชาวบ้าน
ก็แจ้งว่าวงเล่ามันเสียงดังเหลือเกินเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็คือสิบตำรวจรีสุรวีวีรชาตินะครับเป็นผบหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองสมุทรปราการ เจ้าของคลิปนะฮะ
คือทางสิบตำรวจตรีสุรวีเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีนี่ฮะตำรวจนายนี้นะฮะ
บอกคืนวันแม่ครับสิบสองสิงหาคมสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีมีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยแจ้งว่ามีวงสุราเปิดเพลงเสียงดังส่งเสียงดัง
อยู่ในร้านสเต็กแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทย์สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ก็เลยไปตรวจสอบไปคนเดียวนะฮะพอไปถึงเนี่ยก็เจอทั้งผู้หญิงและผู้ชายนั่งปาร์ตี้กันอยู่เกือบยี่สิบคน
ก็เลยเข้าไปตักเตือนบอกให้เบาเสียงเพลงหน่อยปรากฏว่าสร้างความไม่พอใจให้กับวงเล่านะฮะ
ออกมาพูดจาดูหมินด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย มีการข่มขู่คุกคามมีการอ้าง เกี่ยวกับตำรวจนะ ว่า
มียศนั้นมีชื่อนี้นะครับจนต้องยอมถอยออกมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปแค่นายเดียว
แล้วก็ได้ไล่ให้ผมผลักดันผมออกนอกพื้นที่
ใช่ครับ เมาหมดทุกคนเลยครับ
นี่นะฮะที่ตำรวจเขาบอกเขาเจอแบบนี้นะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็
เอาไว้ด้วยเห็นไหมฮะเราก็เลยต้องไปถามหน่อยนะครับว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะคนหนึ่งชื่อคุณอรพันธ์บุญประคองนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
คนในครอบครัวของเธอกำลังนั่งดื่มกินกันอยู่เนื่องในวันแม่แห่งชาติ
นี่วันนี้ตำรวจก็มาตรวจสอบพื้นที่นะ
เพราะว่าตำรวจที่เขาไประงับเหตุแล้วเขาเจอแบบนั้น
เขาก็แจ้งความไว้เหมือนกัน นี่
จะเห็นว่าสิบตำรวจรีสุรวีเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็มาตรวจสอบ
แล้วก็เจอคนในบ้านออกมานะฮะสุดท้ายคนสองคนจนรุมล้อมกันนะ
มีการผลักอกกันมีการด่ามีการไล่ตำรวจให้ออกไป
คือทางคุณอรพันธ์เนี่ยบอกว่าเธอก็ดื่มกินกันอยู่เนื่องในวันแม่นะครับ
อยู่ตำรวจสายตรวจนายนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้ามาตรงนี้เป็นพื้นที่ในบ้านของเธอ
แล้วบอกว่าให้เบาเพลงหน่อย ทั้งที่มันเพิ่งสี่ทุ่ม เธอก็ให้ลูกสาวไปเบาเพลง
แล้วก็แจ้งตำรวจให้กลับไปแต่ตำรวจไม่ยอมกลับ
ยังยืนอยู่ในพื้นที่บ้านของเธอคอยถ่ายรูปบ้านถ่ายรูปเครื่องเสียง
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ส่วนคลิปวีดีโอที่มีการเผยแพร่ไปที่เป็นข่าวเนี่ยฮะ
ทุกผู้ชมครับที่เห็นจากกล้องติดหมวกของตำรวจเนี่ยทางเจ้าของบ้านคุณอรพันธ์เขาบอกว่า
มันไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเส้นสายอะไร
ไม่ได้อ้างถึงตำรวจใหญ่โตที่ไหนยังไง

แต่คุณมาแบบนี้คุณมันมันไม่ใช่หรอกไงมันแล้วเอาไปลงติ๊กต๊อกอย่างนี้ก็ไม่ใช่
คุณพูดอีกอย่างแต่การกระทำของคุณอีกอย่างตอนที่คุณพูดอยู่ตรงนี้
แล้วคุณทำไมไม่เปิดคลิปให้หมด
นี่คุณป้าบอกต้องเปิดคลิปให้หมด นะ ค่ะ
ไม่ได้มีเส้นสายอะไรไม่ได้ไปอ้างตำรวจอะไรที่ไหน

นี่นะฮะอันนี้เป็นคลิปของตำรวจเขา
นี่บอกพี่น้องเขาตำรวจทั้งนั้น
ป้าเขาบอกไม่มีใครอ้างเรื่องตำรวจนะ
ผมไม่ข้องใจอะไรกับพี่หรอกครับ
น้องมึงรู้ว่ากูใคร เอาเอา
อ่า
นี่นะฮะสุดท้ายตำรวจก็เลยบอกต้องกลับก่อนมานายเดียว
มาแค่คนเดียวก็เลยต้องออกไปก่อนนะฮะ
ทุกผู้ชมครับทางลูกสาวนะฮะของผู้ชายที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เธอบอกว่ายอมรับว่าพ่อเนี่ยอารมณ์ร้อนนะครับ

คือการที่บอกที่ไปไล่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่ไล่อะไร
คืออยากให้ตำรวจเนี่ยออกจากบ้านไปก่อนเพราะว่าพ่อเนี่ยอารมณ์ร้อน
แล้วอีกฝั่งทำท่าไม่ยอมไปแล้วทำท่าจับมือจับปืนด้วย
จับปืนแล้วจ้องหน้าพ่อเธออยู่ตลอดเธอก็กลัวจะเกิดเหตุรุนแรง
เธอจึงจำเป็นต้องไปผลักอกตำรวจเพื่อให้ออกจากพื้นที่บ้านเธอไป
แล้วที่เห็นยืนอยู่เนี่ยมันคือเขตพื้นที่บ้านของเธอ
อยู่ตำรวจก็บุกรุกเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต
แล้วเธอก็ไม่แน่ใจว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า

คุณลุงเมื่อกี้บอกอะไรนะญาติเป็นตำรวจทั้งนั้นเลยใช่ไหม
นี่เสื้อขาวในคลิป
นี่ลุงแกบอกบุกเข้ามาได้ยังไง
ให้ลูกสาวเบาเพลงแล้วยังยืนไม่ยอมไปถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
สุดท้ายมันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้น
นี่ลูกสาวบอกว่าบุกเข้ามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่านะฮะ
ฝั่งของเธอก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมทั้งคลิปวิดีโอจากมือถือของเธอเก็บไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน

เดี๋ยวฝั่งเธอจะแจ้งความกลับตำรวจเหมือนกัน

ไม่ใช่คุณไปตัดคลิปแล้วเปิดหน้าเราขนาดนั้นมันไม่ได้ อันนี้แหละ
ความกันอะไรพวกเนี้ยถามเราก่อนเรานิ่งเนี่ยเราดูนะ

ของเราไว้เรายังไม่ถ่ายให้เห็นหน้าเขาเลยเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหา ที่ที่มีการแอบอ้างอะไรที่ในคลิปนะครับ แอบอ้างคือพี่เข้าใจป้าว่าอารมณ์คนเมาอะ

ใหญ่อะเขายังขออนุญาตก่อนเข้าบ้านเราอ่าขอก่อนขอก่อนแล้วค่อย
เข้าบ้านเราเขายังไม่แบบเดินผงผางเข้ามาพี่เข้าใจป่ะ เธอบอกเธอไม่ได้ว่าอ้างตำรวจยศใหญ่ว่ารู้จักอะไรอย่างนั้น
หมายถึงตำรวจยศใหญ่จะมาเข้าบ้านยังต้องขออนุญาตก่อนเลย

พันธุ์ตำรวจโทมัยตรีบุรณฑอง
รองภูมิกับการป้องกันและปราบรามสพเมืองสมุทรปราการนะฮะ
ซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจสายตรวจ
ในคลิปนะฮะสิบตำรวจรีสุรวีนะครับที่ไปตรวจเหตุเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้ให้พนักงานสอบสวนไปเชิญบุคคลในคลิปทั้งหมดเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วนะครับแล้วก็ต้องแจ้งข้อหานะฮะ
ก็คือดูหมินเหยียดหยามและขัดขวางเจ้าพนักงาน

ส่วนที่ฝั่งคู่กรณีจะแจ้งความกลับตำรวจข้อหาบุกรุก
กับข้อหาที่เอาคลิปวิดีโอไปเปิดเผยเผยแพร่

ตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ก็ต้องดูคลิปกันเต็มให้ชัดของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็สอบปากคำกันเอาให้ชัดเลยนะคะ